กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับคุณผู้ชมฮะลูกเพจไทยรัฐร้องมานะฮะบอกว่าคู่อริเนี่ยตามอาฆาตไม่ยอมจบ ทั้งทั้งที่ตบกันไปแล้วเมื่อ ปลายปีก่อนคุณผู้ชมเป็นเรื่องปัญหาของกลุ่มผู้ชายเนี่ยนะครับคือปีที่แล้วเคยมีปัญหากันไปแล้วแล้วก็เคลียร์กันตกลงว่าอะตบหน้าผมทีหนึ่งถ้าตบหน้าผค่ะอืม โอ๊ย ค่ะมทีนั้นน่ะ

รับแฟนที่ หน้าที่ ทำงานของแฟนสาว อยู่นะครับวันเกิดเหตุเนี่ยชายเสื้อขาวมาดักรอเขาตรง ทางออกของที่ทำงานและมีท่าทีเหมือน จะเอาเรื่อง เขา ตอนแรกเนี่ยตัวของผู้ร้องเรียนมาบอกว่าแกล้งทำไปไม่เห็นดีกว่าเพราะไม่อยากมีปัญหาแต่จำได้นะว่าเคยเป็นคู่ อริกันก็ขับรถเบี่ยงออกไปแต่ชายเสื้อขาวก็ มายืน ขวางหน้ารถจเฮ้ยทำไมตอนมายอมความที่สอ นอไม่พูดอย่างนี้ครับ เห็นว่าเห็นว่าเห็นว่าอะไร ครับ อะไรนะครับ ไม่ใช่ คุณมาทำอะไรกับผมเนี่ยเฮ้ยผมยังไม่รู้จักกับคุณ เลยนะน

ตัวผมเองก็เป็นกลุ่มของรุ่นพี่ผมก็เข้าไปห้ามแค่นั้นเอง
แต่คู่กรณีคิดว่าผมจะเป็นคนหนึ่งที่ไปรุมพวกเขามันก็เลยมีปัญหากัน
สุดท้ายเคลียร์กันแบบลูกผู้ชายคืออะไรรู้ไหมคุณ
ไม่อยากให้มีปัญหายืดเยื้อต่อเนื่อง ถ้าไม่ตัวต่อตัว
ผมยอมโดนตบให้จบเรื่องนี้ ฝั่งนั้นไม่ตัวต่อตัว เออ ค่ะ
งั้นผมยอมตบหน้าผมทีหนึ่งขอให้จบนะ
เมื่อเดือนสิงหาคมปีหกสี่นะเลิกแล้วต่อกัน
กลายเป็นคลิปใหม่ที่เขาถูกไปดักรออยู่หน้าที่ทำงานนะครับ

ก็เลยตอนนี้ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็จะปรึกษาทนายความให้เอาผิดเรื่องการหมินประมาทซึ่งหน้า
แล้วก็สำหรับทางคู่กรณีถ้าต้องการชี้แจง
สามารถติดต่อมาทางเพจไทยรัฐของเราได้นะ
เราก็อยากรอฟังฝั่งคู่กรณีเหมือนกัน
เพราะว่าทางผู้ร้องเรียนมาทางเพจของเราที่เอาคลิปนี้มาเป็นหลักฐาน
บอกว่าทางนู้นเขาเหมือนจะจบยังไงอีกรู้ไหมคุณ
เขาขอกระทืบผม เออ ซึ่งคราวนั้นตบกันไปแล้วเนี่ย
จบกันไปเหรอยังมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
อาฆาตยังไม่จบทั้งที่ตบไปแล้วนะฮะ
คุณผู้ชมฮะเราต้องรอฟังอีกฝั่งด้วย
แล้วก็เขาแจ้งความกันไว้แล้วก็ต้อง รอตำรวจเรียกตัวมาสอบสวนต่อไปนะครับ ค่ะ